ดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับป้าเล็กหน่อยนะฮะป้าเล็กนี่เป็นหญิงวัยห้าสิบปีนะครับ
ถูกทำร้ายเนี่ยบอบช้ำไปทั้งตัว ดูฮะโดยเฉพาะดวงตาข้างขวา
ตาปูดม่วงเลยนะคะ ช้ำขนาดนี้เลย เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะครับ
ญาติบอกว่าป้าเล็กถูกกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนที่อยู่แถวบางเขนเนี่ยทำร้ายร่างกายนะครับ
ล่าสุดคนก่อเหตุมามอบตัวแล้วนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นคืนที่ผ่านมานะฮะ
ป้าเล็กถูกวัยรุ่นรุมทำร้ายในชุมชนอนันต์สุขสรรค์รุ่นสิบแปดเขตบางเขนกรุงเทพ
เมื่อคืนนี้พี่สาวป้าเล็กประสานขอความช่วยเหลือไปยังเพจสายใหม่ต้องรอดนะครับ
ให้มารับตัวป้าเล็ก พาไปช่วยเหลือหน่อยนะเพราะว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นในชุมชนทำร้ายจนบาดเจ็บ
ความจริงเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่สิบสามกุมภาพันธ์ แล้วคนก่อเหตุเนี่ยข่มขู่บอกว่าถ้าไปแจ้งตำรวจเนี่ยจะฆ่าให้ตาย ค่ะ
ทำให้ป้าเล็กเองก็กลัวจนไม่กล้ากลับเข้าบ้านตัวเองมาแอบนอนอยู่ข้างถนน
พี่สาวรู้ข่าวก็สงสารน้องมากไม่รู้จะช่วยยังไงก็เลยไปขอความช่วยเหลือที่เพจสายใหม่ต้องรอด
ให้ช่วยนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อรักษาอาการบาดเจ็บ
ไม่เอาขอนอนตรงเนี้ยเราก็เลยบอกเออถ้าอย่างนั้นไม่ได้แล้วไงเราก็เลยโทรบอกเลยไงเพราะว่าถือว่า เป็นวินมอไซค์ไง วินคนนึงแล้วก็ทำงานด้วยคนนึงมันรู้รู้จักเป็นเพื่อนเรียกเป็นเพื่อนในเฟซเลยเดี๋ยวหา แต่แต่เรามองว่าทำอย่างนี้มันเกินไปใช่ไหม
ไปไงผู้ชายทำผู้หญิงอะ ต้องเอาให้เยอะ
สองคนทำอะผู้ชายสองคนเลย
ผลเรื่องไปเขาเอาสังกษีไปกั้นบ้านอย่างนี้หรอครับ

เสร็จเรียบร้อยเพจสายใหม่ต้องรอด
ก็เลยพาป้าเล็กมาแจ้งความที่สอนอบางเขนนะฮะ
แล้วก็โวยวายเสียงดังทุบรั้วสังกษีที่เป็นที่กั้นทางเข้าออกที่พัก
จนเสียงดังผู้ก่อเหตุเป็นคนรู้จักกัน
เขานั่งดื่มเหล้าอยู่ในบ้านฝั่งตรงข้าม
เขาได้ยินเสียงดังเขาไม่พอใจ
ก็เลยมาทำร้ายป้าเล็กป้าเล็กก็วิ่งหนีเข้าไปในหมู่บ้าน
แต่ผู้ก่อเหตุก็ตามมาทำร้ายไม่เลิก
วิ่งหนีต่อไปยังบ้านพี่ชายผู้ก่อเหตุก็ตามไปอีก

แต่ยืนยันว่าไม่ได้ลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ส่วนที่เป็นของคนอื่น

ให้สังกษีพังเขาก็เลยวิ่งกูเข้ามาพอเขาวิ่งกูเข้ามาหนูก็เลยวิ่งหนีเขา วิ่งหนีเขาเข้าไปในหมู่บ้านเราก็เด้นเป็นหมู่บ้านตำ
วจเข้าไปในบ้านตำรวจเขาก็เข้ามาตีกระทืบหนู
ในบ้านตำรวจเลยแล้วตำรวจก็
ห้ามไว้พอตำรวจห้ามไว้เสร็จ ไอ้พวกนั้นก็วิ่งออกมาพอออก

กลับบ้านกันหมดแล้วหนูก็เลยเดินกลับบ้านมามันก็มาดักหนู
ทุบบังหูตีบังหูหนูอะแล้วปั้งแล้วหนู
ทุบหนูเสร็จหนูก็เลยวิ่งไปบ้านบ้านเช่าอะ
เขาถึงบ้านเช่าปุ๊บ บ้านพี่ชายอะแล้วก็นี่ว่า บ้านพี่ชาย
เขาก็กระทืบหนูกระทืบแล้วเอามีดฟันหัวหนูแบบเละเลยอะค่ะแต่เขาไม่อยากให้หนูเข้าไปในพื้นที่เขาเพราะว่าตรงนั้นมันก็เป็นที่หลวงอะค่ะเขาจะยึดครองของเขาคนเดียวเลยอะ Like.

เรื่องประตูปิดแล้วสองคนเขาอยู่ข้างนอกก็ดึงประตู

นี่เข้าหัวเลยเข้าหัวปุ๊บล่วงใส่ตรงเนี้ยฮะ
เข้าไปข้างในด้วยอ่ามีดมีดเฉาะเข้าไปในหัวเลย

ผมก็หลบวิ่งหลบเข้าไปข้างฝั่งแกตรงมุมนะฮะ
แล้วสองคนก็ตีกันตุบตับตุบตับกัน
ลุมกันนัวเนียเลยฮะสองคนนั้นก็ลุกลุกไปแล้วฮะ

คุณเข้ามาในห้องผมมันยังไม่ว่าอะไรเลย อย่ามาทำอะไรผมอีก ผมก็ว่าเขาเขาก็เดินไปฮะ
นี่บ้านของพี่ป้าเล็กที่ป้าเล็กไปขอความช่วยเหลือ

ท่านผู้ชมครับเราลงพื้นที่ไปที่ชุมชนอนันต์สุขสรรค์รุ่นสิบแปดนะครับ
อยู่แถวบางเขนในกรุงเทพเนี่ยนะครับคุณผู้ชมครับ
ได้คุยกับชาวบ้านในพื้นที่บอกว่าป้าเล็กอยู่กับสามีชื่อนายเอก
ก็ปกติก็ จะเก็บของเก่าขาย มีกินล่งกินเหล้าเมาอะไรพวกนี้บ้าง
เรื่องยาเสพติดไม่รู้จะมีหรือเปล่าอะไรยังไงนะ
เอาเป็นว่าเราได้คุยกับ เอกนะฮะลุงเอกสามีของป้าเล็กนะฮะ
ลุงเอกบอกว่าวันเกิดเหตุเนี่ยลุงกับป้าเล็กเนี่ย
นั่งดื่มเหล้าที่บ้านของนายออสเป็นเพื่อนที่รู้จักกัน
โดยมีญาติของในออสอีกคนนึงชื่อเต้ยเนี่ยร่วมวงอยู่ด้วย
ก็มีลุงเอกมีป้าเล็กมีออสกับเต้ยนะวันนั้นก็ดื่มลงดื่มเหล้าเมากันเนี่ย
แล้วมีการด่าทอกันสุดท้ายออสกับเต้ยก็เลยไล่ทำร้ายภรรยาของลุง ก็เป็นคนข้างบ้านนะครับ อยู่ที่ เขาก็ กินเหล้าอะ กินเหล้าเมาแล้วก็ ทะเลาะกับคนข้างบ้านไปเรื่อยผมผมไม่มีอะไรเลย เพราะว่าเพราะตรงนี้เพราะว่าผมอยู่ผมสร้างผมอะไร

แล้วกลัวว่าจะไฟม่งไฟไหม้อะไรพวกนี้ด้วย
ส่วนในออสกับในเต้ยล่าสุดนะครับ
ไปพบพนักงานสอบสวนสอนอบางเขนแล้ว
ตำรวจสอบปากคำแล้วนะครับแจ้งข้อหาแล้ว
ตอนนี้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายก็
ไปตามสิทธิ์เนื่องจากผู้ต้องหาเข้ามอบตัว
เดี๋ยวรอผลการตรวจสอบเรื่องอาการบาดเจ็บของป้าเล็ก
ถ้าแพทย์ลงความเห็นว่าบาดเจ็บหนักถึงขั้นสาหัส
ก็จะเรียกคนก่อเหตุเนี่ยมาแจ้งข้อหาเพิ่มเติมต่อไป
สาเหตุทั้งสองคนนะครับเต้ยกับออสอ้างว่า
เป็นปัญหาส่วนตัวขัดแย้งสะสมมาก่อนหน้านี้ด้วย
พอสิบสามกุมภาพันธ์ไปกินเหล้าด้วยกันก็เลยนี่ฮะไล่ทำร้ายเขาเลย
แต่ก็แม่ ใช่ค่ะดูจากบาดแผลมันก็น่าตกใจมากจริงจริงอะค่ะ
ก็ผู้ชายสองคนกับป้าวัยห้าสิบคนหนึ่ง ใช่ค่ะ